ครูจอมทรัพย์มาช่วยแล้วเขาเป็นอย่างเขามีเขามีเงินให้ไหมเขาบอกโอ๊ยไม่ได้มีอะไร บอกเราช่วยด้วยใจไม่ได้มีอะไรให้เลยทำไมต้องไปโยนให้คนที่ไม่ผิด
ครูจอมทรัพย์นี่ไม่ผิดนะเพราะแกไม่ได้ขับรถ ผู้ชายทำไมต้องต้องต้องไม่เอาอะ
แต่ถึงยังไงถ้าจะตัดสินว่ายืนยันออกมาป้านี่ก็ยังติดใจเนาะ จ้ะ
ก็ยังติดใจอยู่ มันเห็นมันเห็นเป็นผู้ชายแต่ไม่เป็นผู้หญิง เพราะว่ามันเห็นแบบนี้
ตอนนี้คือเราก็ยังคงยืนยันที่จะปฏิเสธทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ ท่านเปรมชัยครับในคดีของลาภสัมป
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ที่คุณผู้ชมเห็นโปรยข่าวไปตั้งแต่ต้นรายการเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
คือไม่ใช่ของใหม่นะคะแต่ว่าในจังหวะที่ออกมาเนี่ย
เป็นจังหวะที่ยังมีบริบททางการเมืองเยอะอยู่นะคะตอนนั้นเราก็เลยยังไม่ได้หยิบมา
แต่ถ้าคุณผู้ชมจำได้ช่วงปลายปีต่อต้นปีเราบอกไว้แล้วว่ามันมีหลายคดีที่ต้องตาม
ภายในปีนี้จะทราบนะคะว่าจะซ้ายขวาหน้าหลังขาวดำเป็นอย่างไรนะคะ
ซึ่งสองคดีใหญ่อันนึงเนี่ยตัดสินแล้วเรียบร้อยนะคะคือคดีของครูจอมทรัพย์และพวก
อีกหนึ่งคดียังแต่คนกลัวแล้วก็มีข่าวขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะคะ
คือกรณีของ เสือดำนะคะ แต่ว่าก่อนเสือดำก่อนหน้านี้มีให้เห็นไปคดีหนึ่งจำได้ใช่ไหมคะ
คดีหมีขอเพราะฉะนั้นวันนี้ขอพูดอยู่ประมาณ สองสาม คดีนะคะคุณผู้ชมคดีแรกที่เราจะพูดถึงคือคดีครูจอมทรัพย์
อันนี้พูดได้อธิบายได้ว่าเป็นอย่างไรเพราะว่าคดีครูจอมทรัพย์เองเป็นคดีที่จริงๆแล้วเป็นคดีที่ดูเหมือนจะยากตั้งแต่ต้นนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าครูเนี่ยถูกกล่าวหาเสร็จแล้วพอถูกตัดสินเสร็จก็จำคุกจำคุกเสร็จได้รับพระราชทานอภัยโทษนะคะก็ออกมาออกมาเสร็จมาเรียกร้องความเป็นธรรมเพราะบอกว่า

สูงสุดอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมสวัสดีค่ะอาจารย์ สวัสดีครับนึกว่าไปเล่นการเมืองซะแล้ว ไม่ไม่เล่น แต่จริงๆการเมืองยังอยู่ในใน ภาวะที่ ต้องเฝ้าระวัง อืม อืมอืมดีก็ทำได้ดีนะการเมืองก็จอมขวัญก็ทำได้ดี ไม่รู้เชียร์ใครไม่รู้ดูดูแล้วเหมือนเชียร์ใครบางคนอะอะต่อไปเลย เออไม่ไม่ค่อยดีแล้ว เชียร์ประชาชนนี่จริงๆตอนนี้อ่าไหนๆบอกอาจารย์ถามถึงแล้วนะคะเราพยายามจะนัดทางกกตนะคะ ยังไม่ได้คิวค่ะ อืมอืมอืมกกตก็เป็นจำเลยหลายเรื่องเหมือนกันนะสังคม ถามไม่เอา
เรากลับมาคดีนี้ ก่อน ไม่ใช่ ไม่ใช่เห็นเห็นก็เห็นเขากล่องกระดงกล่องกระดาษโอ้ท่านต้องตอบเยอะเลยนะสงสารเหมือนกัน อ่ารอนัดคิวกกตอยู่ค่ะ หลายอย่างเราอยากให้ท่าน อธิบายให้เราฟัง หน่อยอ่าเดี๋ยวจะเข้าใจ กันผิดอาจารย์ขามาคดีสองสามคดีนี้ก่อน คดีครูจอมทรัพย์ คดีครูจอมทรัพย์เนี่ยจริงๆไม่ได้มีอะไรแบบที่ต้องลุ้นใช่ไหมคะเพราะ ว่ามันถูกคลี่คลายไปตั้งแต่ตอน อธิบายนะครับดีครับครับ อืมอืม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

ท่านดุษฎีทำให้ อ่า ซึ่งอาจารย์คะเอ่อ สุดท้ายแล้วศาลท่านตัดสินเอาตัวครูจอมทรัพย์ก่อนเนี่ยก็คือตัดสินว่าผิด ผิดแล้วก็โทษเนี่ยจำคุกด้วย นะแล้วก็ ประกัน อืม อ่า ผิด หนักเหมือนกันนะ จำคุกเชี่ยเนี่ย หนัก แล้วก็ไม่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว อ่าใช่ค่ะจะบอกว่าโทษจำคุกนี่ก็คือแปดปีโดยไม่รอลงอาญา อาจารย์การที่ไม่รอลงอาญาเนี่ยเป็นเพราะว่าเคยมีความผิดเหรอคะหรือ อืม
ประกันได้แต่ว่าทรัพย์ไม่พอตอนนั้นตังค์เงินไม่พอ

ก็ต้องอุทธรณดีกากันต่อไปนะต้องอุทธรณ์
คดีคงไม่หยุดอะคงต้องอุทธรณ์ก็ต้องรออีกสักระยะหนึ่ง อ่า
อาจารย์ในในส่วนของคดีครูจอมทรัพย์เนี่ยนะคะ
คือถ้าเราย้อนกลับไปสิ่งที่มันสิ่งสิ่งที่มัน
ทำให้คดีนี้มันชัดขึ้นมาในช่วงหลังเนี่ย
คือเรื่องของคนที่มารับสารภาพแทน หรือ ว่า ในศัพท์วาปี
หรือว่าเรื่องของข้อต่อสู้ที่เข้าไปในศาล
คือเพราะว่าตอนเป็นข่าวคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะ
ใช้บุคคลต่อสู้กันในสื่อเยอะ
คุณทัศนี อ่าเอาไปเอามาปรากฏอ้าว
สับวาปีก็ไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าไปนะ ไม่ได้เบิกความ
ใช้ใช้ร่องรอยที่รถแทน
จริงแล้วมันมีอยู่ส่วนหนึ่งที่ไม่ค่อยได้พูดถึง
คือก่อนที่สับวาปีจะเข้าไปชำระเงินในศาลแทน

มันมีอีกคนหนึ่งที่เคยมารับสารภาพว่าตัวเองเป็นคนขับ
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ไง เสิร์ชรูปสะอาด
พอขึ้นตรงนี้ปั๊บมันก็เกิดร่องรอยพิรุษขึ้นมาทันทีเลย

ซึ่งอันนี้ข่าวไม่ออกช่วงช่วงตั้งแต่ต้นถึงกลางเรื่องของ

อ่ามาเน้นที่สับวาปีคุณปัญญามาเม่นไปเอาเรื่องนี้มาไง
แล้วจะบอกกับตำรวจก็ไม่ค่อยปล่อยอะไรออกมาช่วงแรก

ว่ามีใครไปเจอใครที่บ้าน
เอาใครมาสารภาพเอาแล้วมาเปลี่ยนคนใหม่

แต่ตำรวจก็ไม่ปล่อย ตอนนั้นตำรวจโดนเยอะนะคะ โดนเยอะนะ ไม่พูดไม่พูด ก็
ก็ต้องเข้าใจเหมือนกันเพราะว่าตอนที่คุณ จอมทรัพย์สู้เรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ย
ก็ประหลัดกระทรวงยุติธรรมเป็นคนดูแลอยู่
ถ้าปล่อยมากก็เกิดความขัดแย้งระหว่างกัน
แต่ต่อมาถ้าเราจำได้
คุณดุษฎีก็ไปพบกับท่านปัญญามาเม่น

แล้วเขาบอกเขาประสานงานข้อมูลข้อมูลกัน
ผมว่าเข้าใจนะส่วนราชการก็คงไม่อยากขัดแย้ง

อยู่ตรงนี้มันมีคนสองคนมารับสองครั้ง

มีเกินการตามร่องรอยของรถที่เกิดเหตุได้
รถที่อ้างว่าเกิดเหตุเขาตามร่องรอยได้ ค่ะ

คือจริงแล้วเนี่ยคนนี้เนี่ยนะคะคือคนสำคัญ
ที่มาบอกว่าตัวเองเป็นคนทำ

จริงแล้วสื่อหลายแขนงหลายสำนักเลยนะ
ช่วยกันตามนะคะไม่ว่าจะไล่สัมภาษณ์พยาน

ทั้งที่เรื่องเกิดขึ้นนานมากแล้ว
ใช่ตั้งเจ็ดแปดปี
แล้วก็สี่เจ็ดสี่แปดนั่นแหละ
อาจารย์มันมีคดีหลายคดีไหมคะ
ที่ลักษณะความเชื่อของสังคม
เอาอย่างนี้นะคะขออนุญาตพาดพิงตำรวจนะคะ

ตำรวจเนี่ยสังคมส่วนใหญ่นะตอนนั้นไม่เชื่อ
เพราะว่ามีหลายต่อหลายคดีให้สงสัย
ในขณะที่เมื่อเทียบกันแล้วคนที่มาร้องความเป็นธรรมเป็นครูบาอาจารย์
ก็คือครูจอมทรัพย์เนี่ยทำให้ตอนนั้นตำรวจเลือกที่จะไม่พูด

เลือกที่จะไม่พูดแล้วรอแบบปั้งเดียวเลยตอน
ซึ่งซึ่งจริงในช่วงนั้นมันมีคดีที่ลื้อฟื้นขึ้นมาอีกสองคดี
คดีหนึ่งเราก็จำได้คดีในกุ้งที่ปล้นกันที่สิงห์บุรี
เรื่องเรื่องนั้นก็ลื้อฟื้นไม่สำเร็จ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของตำรวจสองคนที่ถูกกล่าวหาว่า
โดนมายี่สิบปีรื้อฟื้นก็ไม่ขึ้น
คือสองคดีนี้อาจารย์กำลังจะบอกว่ามันเป็นการใช้กฎหมายรื้อฟื้นคดีใช่ไหมคะ ใช่
ซึ่งกฎหมายรื้อฟื้นคดีมีก็จริงแต่ว่าการรื้อฟื้นคดีไม่ได้ง่าย
มันมีที่สำเร็จอยู่ก็ที่สระบุรีที่หาว่าปล้นทองนะครับซึ่ง
ซึ่งปรากฏว่าอันนั้นก็ประสบความสำเร็จ
อย่าไปบอกว่ามันไม่ประสบความสำเร็จเลยมันมีแต่พยานหลักฐานมันต้องชัดแจ้งจริง
ซึ่งอันนี้ค่ะอาจารย์ คดีครูจอมทรัพย์เนี่ยถ้าให้อธิบายในทางกฎหมาย ครูกฎหมายจะสอนว่าอะไรคะ
คือเราพูดตั้งแต่ต้นพยานหลักฐานเนี่ยมันต้องเริ่มตั้งแต่ตั้งแต่วันแรกที่ขึ้นศาล
มันมาลื้อทีหลังเนี่ยโอกาสมันพลิกเนี่ยยากมากใช่ไหม
จำคดีอีกคดีได้ไหมแต่คดีนักข่าวน้องนักข่าวที่ยิงกันที่ประจวบหัวหินเนี่ย หนังสือพิมพ์ขนาดใหญ่แล้วเธอก็ติดคุกด้วยไง

ใช่ใช่เห็นไหมก็เหมือนกันพอจะลื้อมันลื้อไม่ได้เพราะว่าเราทำถามว่าทำไมกระบวนการยุติธรรมต้องรวดเร็วรวดเร็ว
เพราะพยานหลักฐานมันอยู่ แต่พอมันเกิดความล่าช้าปั๊บความยุติธรรมก็จะเสียหายเพราะพยานหลักฐานมันหาย
เราต้องคิดอย่างนี้ก่อนเพราะฉะนั้นนี่นักกฎหมายเขาถึงบอกว่าเวลาจับ เกี่ยวข้องกับพยานต้องเอามาทั้งหมดต้องหาทั้งหมดให้ครบนะครับ
อ่าแต่ทีนี้ ในแง่ของถ้ามองทรงคดีแล้วอาจารย์คิดว่าครูจอมทรัพย์ควรจะ
เพราะว่าเธอเธอต้องเธอต้องอุทธรณ์แต่อุทธรณ์วันนี้คือไม่ได้ดูในเนื้อนะ
ในเนื้อเธอปฏิเสธเธอไม่ได้ชนแต่นี่พยานหลักฐานเนี่ย
พยานหลักฐานที่จะเอามาใหม่มันก็ไม่มีแล้วเพราะพยานหลักฐานทั้งหมดอยู่ในศาลในคดีใหม่นี้แล้ว
หมดแล้วหมดแม็กซ์แล้วเติมอย่างอื่นไม่ได้
อาจารย์เคยเจอคดีไหนที่เป็นลักษณะแบบนี้ไหมคะคือ วางแผนกันใหม่หมดเลยอะ
เพราะว่าวันนั้นที่ที่ท่านสุริยะมาอธิบายให้ฟังเนี่ยนะคะคือว่าครูจอมทรัพย์รับรู้ตั้งแต่ตอนแรก
มาตลอด มาตลอดเลย คือ อาจารย์เคยเจอลักษณะแบบนี้ไหมคะ ครับ ไม่
หลังเราเวลาเขาสู้เขาไม่ค่อยสู้กันอย่างนี้ ถ้าเขาสู้เขาสู้แต่ศาลชั้นต้นเลย
พยานหลักฐานเขาต้องปูตั้งแต่ครั้งแรกเลย หลายคดีที่บางทีก็มีพยานหลักฐานเท็จ
แต่วางกันตั้งแต่ศาลชั้นต้น คือเขาจะดูสมมติคนที่เขาช่วยกันเนี่ยนะ
คดีพยานมาอย่างนี้แล้วเขาเตรียมวางคดีเลยวางรูปคดีตั้งแต่ตอนซักค้านแล้ว
และเตรียมที่จะหาพยานอะไรมาเสริมเนี่ย ปัจจุบันเราเห็นว่าจริงๆแล้วการดำเนินคดี
ที่สำคัญเนี่ยคือต้องมีพยานหลายคดีนะเวลานี้ที่ต้องโทษที่ผิดที่แพ้
เพราะอะไรเพราะอย่างเช่นบางคดีอ้างพยานไว้สิบปากยี่สิบปาก
แต่พอสืบในศาลไปตัดทิ้งเนี่ยเหลือสองปาก ไอ้อย่างนี้คือจุดอ่อนของฝ่ายจำเลย
ที่จะพิสูจน์ความจริง แต่ว่าพักหลังเนี่ยพักหลังเนี่ย
ประชาชนเก่งขึ้นเริ่มต่อสู้คดีเป็นขึ้น
มีที่ต่อสู้ไม่เป็นคือไปชอบไปเชื่อเชื่อคำพูดที่ว่า ให้การปฏิเสธรายละเอียด
ในการชั้นศาลไอ้นี่มันไปไม่ค่อยได้
หมายถึงว่าถ้าสมมุตินะคะถ้าสมมุติจะมีใครที่เหมือนกับวางแผนเป็นขบวนการ
เพื่อที่จะให้มีคนรับสารภาพแทนรับผิดแทนมาเป็นพยานเท็จเบิกความเท็จแทนเนี่ย
สมมุติถ้าจะมีใครจะทำอย่างนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ตั้งแต่สารชั้นต้น
แต่ของครูจอมทรัพย์เนี่ยคุณครูรับโทษไปแล้วใช่ไหมคะ
และอันนี้เป็นการรื้อคดี ของครูจอมทรัพย์ก็มีพยานทั้งหมดสิบสองปากที่คุณครูอ้าง
แต่คุณครูสืบแค่สองปากคือสืบตัวเองกับหลาน นะไม่ได้สืบเซลแมนที่ขายรถยี่ห้อหนึ่ง
ไม่ได้ไปสืบร้านขายเสื้อผ้าไม่ได้ไปสืบร้านทำผมซึ่งคุณครูเธออ้างหมดเลย
แต่เธอไปสืบพยานแค่สองปากอ้างฐานที่อยู่ว่าคืนเกิดเหตุเธอไม่ได้ไปไหนเธออยู่บ้านกับหลาน
ซึ่งซึ่งมันก็เป็นข้อสังเกตที่เราเคยพูดว่าอ้าวแล้วทำไมไม่เอาสามีมา
เธอก็ตอบว่าเอาสามีมาความน่าเชื่อถือมันน้อย มันไม่ใช่หรอกความน่าเชื่อถือน้อยหรือไม่น้อย
ไม่ได้อยู่ที่ความสัมพันธ์ของตัวพยานแต่ อยู่ที่ข้อเท็จจริงเอารถไปลอยเฉียวมาอืม
เธอก็บอกไปเฉียวรั้วรวดหนามถ้าจำได้เห็นไหมครับมันมีมุมหลายมุมที่คุณครูน่าจะพิสูจน์ตั้งแต่วันแรก
อาจารย์ขอถามนิดเดียวนะคะเดี๋ยวปิดช่วงแรกแล้วคือ คือคำตอบดิฉันทราบ
ว่าคือดิฉันจะถามว่า เวลาเข้าไปเนี่ยนะคะอย่างอย่างเช่นอย่างครูจอมทรัพย์เนี่ย
เป็นเป็นครูนะคะต้นทุนทางสังคมสำหรับบริบทเมืองไทยเนี่ยสูง ครูบาอาจารย์เนี่ยนะคะ
คือเวลาไปพิจารณาคดีเนี่ย เอาจริงแล้วมันมีผลมากน้อยแค่ไหนในการสืบว่า
นี่เป็นครูนะจะมาโกหกทำไมอายุเท่านี้อายุราชการเท่านี้แล้วรับผิดมาแล้วด้วย
เข้าไปในคุกออกมาแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีน้ำหนักมากแค่ไหนอาจารย์

มันก็อาจจะเกี่ยวเป็นครูมาแล้วแล้วทำไมต้องมาทำอย่างนี้อีก
ใช่ไหมมันก็ย้อนกลับไงมันเหมือนมุมแมลงถ้าดีมันก็ดีไปไง
แต่ถ้าไม่ดีมันก็ย้อนกลับเป็นครูบาอาจารย์เมื่อผิดแล้วไม่ยอมรับผิดแล้วอย่างนี้อย่างนี้
และปรากฏพยานหลักฐานซึ่งเราก็เจอสถานการณ์ของคนที่เป็นครูมักจะถอยหลังไม่ได้

คุณครูจอมทรัพย์เนี่ยเดินไปแล้วเดินไปแล้วว่าไม่ได้ขับนะไม่ได้ขับแต่พยานหลักฐานที่ออกมาเนี่ยมันขับมันขับมันขับมันไปไม่ได้
แม้กระทั่งเรื่องรถที่เอาไปพิสูจน์กันวันสุดท้ายซึ่งรถเนี่ยมันควรจะพิสูจน์ตั้งแต่วันแรก

ทิ้งและพยานอีกสิบเอ็ดปากจริงๆน่ะถ้าจะกลับไป
ก็ไปเอาพยานไอ้สิบ สิบ สิบปากเก้าปากที่อ้างแล้วเนี่ยมาเบิกความไม่ได้
เพราะเป็นพยานเก่าที่คุณรู้อยู่แล้ว
คือการไต่สวนคดีประเภทพิสูจน์หรือฟื้นต้องเป็นพยานหลักฐานใหม่
ขอเน้นอันนี้ค่ะจริงก็เน้นทุกรอบนะคะ
คือคุณผู้ชมคะเวลาตอนที่เราตามข่าวนี้ต้องไม่ลืมว่าบางอย่าง
มันจบไปตั้งแต่ตอนตัดสินคดีครูคดีแรกไปแล้ว
เพราะฉะนั้นการที่จะมีใครก็แล้วแต่เข้ามาต้องเป็นของใหม่
ถึงจะเรียกว่ารื้อฟื้นคดีถูกไหม
ใช่ก็ขนาดเอารถเอารถไปตรวจมันไม่ใช่ใหม่แล้วมันของเก่า
คืออันนี้เป็นในแง่ของข้อกฎหมายถูกไหม
อันนี้คือข้อกฎหมาย ติดด้วยข้อกฎหมาย
ไม่ใช่ข้อเท็จจริง เพราะจริงข้อเท็จจริงควรจะใส่ไปตั้งแต่ ไม่ใช่
ตั้งแต่สารต้นถูกแล้ววันนี้พอจะเอาพยานเก่ามาเบิกก็เบิกไม่ได้
เพราะคุณบอกพยานใหม่นี่พยานเก่าคุณอ้างมาหมดแล้ว
อันนี้เรื่องคดีครูจอมทรัพย์เดี๋ยวสองช่วงต่อไปค่ะคุณผู้ชม
อันนี้มีอะไรใส่ให้หมดเพราะยังเป็นชั้นต้น
คดีหนึ่งตัดสินไปแล้วอีกคดียังแต่ว่าคดีหมีขอที่ตัดสินไปแล้ว
ก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้เสร็จสิ้นนะคะเพราะว่าเดี๋ยวต้องรออ่าน
ที่บอกว่าคดีที่ยังไม่ตัดสินที่จะตัดสินวันที่สิบเก้าเนี่ยมันเสร็จไปตั้งปลายปีแล้ว
พยานหลักฐานนะหมดแล้วเสือดำเนี่ยหมดแล้ว
พยานหลักฐานเขาใส่กันไปหมดแล้วทีนี้สารชั้นต้นเขาพิพากษาแล้วแหละ
เขาเขียนแล้วแต่เขาส่งมาให้อธิบดีภาคเจ็ดเป็นตรวจ
ให้ผู้ภาษาชั้นผู้ใหญ่ตรวจถ้าจะอ่านวันที่สิบ
วันนี้มันจบแล้วเราพูดอย่างไรก็ไม่มีอิทธิพลอะไรเลย
ถึงจะไม่ตัดสินก็ไม่มีอิทธิพลอะไรแล้วคืออยากให้เข้าใจอย่าง
บางทีบางคนชอบบอกเนี่ยไปพูดเลยชี้นำไม่ใช่ชี้นำ
ที่กังวลกันคือเสือดำแต่เดี๋ยวเอาหมีขอมาโปะให้ดูว่า
ถ้าเทียบกันได้ไหมหมีขอตัดสินแบบนี้
แล้วเสือดำมันจะต่างจากหมีขอได้ยังไงสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวกลับมาพูดเรื่องเสือดำแน่นะคะ
แต่ว่าก่อนไปเสือดำขอหมีขอก่อนนะคะ
หมีขอเนี่ยตัดสินไปแล้วนะคะแล้วก็มีคนผิดแล้วก็รับโทษนะคะ
มีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะมีอ่าใช่
ใช่ค่ะคือจริงแล้วมีคนที่เป็นผู้ต้องหาใน
แต่ว่าหลบหนีซะหนึ่งเราก็เลยจะเห็นแค่ตัวเลขสิบสามฟ้องแค่สิบสามครับ
ซึ่งก็ตัดข้อหาที่แรงที่สุดคือร่วมกันล่า
พยายามล่าอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์สรุปถ้าผิดบอกนะคะ
ถูกต้องครับ อ่าแล้วคนที่สำคัญที่สุดที่ถูกตัดสินไปก็คือคนที่ลงมือนั่นแหละ อ่า ลงมือ
ลงมือ ตาต้า ก็คือนายตาต้า อ่า
เห็นว่าขนาดตาต้าเนี่ยรับสารภาพนะ ตั้ง
สารตั้งไว้ที่วางกำหนดโทษไว้ที่เจ็ดปี เจ็ดปีนะ รับสารภาพเหลือสามปีครึ่ง
รับสารภาพเหลือสามปีครึ่งเนี่ย ก็สารก็ไม่รออันที่หนึ่งส่วนบุคคลอื่น
ซึ่งมีผู้หญิงอีกสองคน มีคนอื่นอีก อีกกี่คนห้าคนที่รับสาภาพ
แต่ผมไม่รู้ว่าสารลงโทษเท่าไหร่ คือคืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมคือ
สารรอการลงโทษให้ อ่ากำลังจะบอกว่าคือถ้าแบบเอาทีละคนมันจะใช้เวลาพอสมควร
แต่ทีนี้คือคือประเด็นที่คนพยายามจะจับแล้วก็เปรียบเทียบเนี่ย
คือในคือมันมันใกล้กันมากมันใกล้กันมากระหว่างหมีขอกับคดีเสือดำเนี่ย
ใกล้กันมากทีนี้คำถามคือว่าโดยพฤติการแล้วเนี่ยนะคะ
ตาต้า ซึ่งรับสารภาพว่ายิงกับอีกคดีหนึ่งเสือดำที่คนมองกันว่าต้องเป็นคนยิง
แต่ปฏิเสธเนี่ยนะคะ พิสูจน์ยากต่างกันไหมคะ
ไม่ต่างกันพื้นฐานของการกำหนดโทษน่าจะระนาบเดียวกัน
ระนาบเดียวกันหมายความว่าคือเท่ากันทีนี้ของตาต้าเนี่ยผมไม่รู้ว่ามีเรื่องปืนอยู่ด้วยหรือเปล่า
ใช่ไหมเพราะตาต้าใช้ปืนยิงตาต้าอาจจะโดนข้อหามีอาวุธปืนด้วยซึ่ง
ในข่าวเนี่ยผมก็ไม่ทราบรายละเอียดเพราะเราไม่ได้ไปยุ่งสำนวนเขา
ทีนี้ของคนอื่นเนี่ยรอรอการลงโทษนะครับ
ผมเข้าใจว่าของคนอื่นเนี่ยคงลงแล้วรับแล้วคงไม่เกินสามปี
กำลังจะบอกว่าเข้าเป้าถูกไหมคือในลักษณะคดีแบบนี้เนี่ยนะคะ
เวลาไปเป็นคณะเนี่ยเอางี้นะชาวบ้านอย่างดิฉันเนี่ยนะ
คดีนี้เป็น ใคร แล้วเขาได้รับ การพิสูจน์ว่าทำ ครับ ครับอ่า
ริงอันนี้ยังไม่รวมเขารับสารภาพนะ
เขาถูกพิสูจน์ในศาลไหมว่าเป็นคนลงมือทำ
อันนี้สำคัญที่สุดที่จะเปรียบเทียบสองคดีได้
ถ้าเป็นคดีที่ไม่ใช่คดีอุกชะกันคือโทษเกินกว่าห้าปีขึ้นไปเนี่ยนะ
รับสารภาพศาลไม่ถามแล้ว
ถ้ารับสารภาพในแต่ละข้อหาที่ไม่ใช่อุกชะกันสารลงโทษได้เลย
คดีฆ่าคนตายโดยเจตนาอย่างนี้ชิงทรัพย์อย่างนี้
ถึงรับสารภาพพนักงานในการก็ต้องนำพยานเข้าพิสูจน์ให้เห็นว่าจริงนะ
เข้าใจไหมคือคดีอัตราโทษต่ำเนี่ย
แค่จำเลยรับสารภาพไปสารแขวงอย่างเงี้ยจะรับสารภาพทำให้เสียทรัพย์ ทำให้เสียทรัพย์บุกรุก
รับสารภาพศาลไม่สนใจแล้วว่าจริงๆจะจริงหรือไม่จริงเพราะคุณรับสารภาพ
เมื่อรับสารภาพคดีโทษเล็กน้อยสารก็ลงโทษได้เลย นะครับ
ทีนี้ถ้าคดีที่มันปริ่มแล้วมันกัดจะโทษเล็กน้อยเหมือนกัน
รับสารภาพแล้วศาลอาจจะให้ความกรุณา ในคดีที่ที่ไม่น่าจะกระทำความผิดก็ไปสืบเสาะ
ดูธรรมาอาชีพอาชีวะบ้านเรือนเป็นยังไงครอบครัวการศึกษา แล้วก็มาพิจารณาว่าควรจะรอการลงโทษหรือไม่
มันน่าจะมีข้อหาปืนข้อหาล่าแล้วได้ซากสัตว์
สมมุติว่าคนนี้มีอาวุธปืนติดตัว สารกำหนดโทษเลยนี่ต๊อกของเขาอยู่ปีปีครึ่ง
การวางโทษ วางก่อนแล้วค่อยลด
เรื่องนี้เหมือนกันวางตาต้าไว้เจ็ด
ก็สารก็จะดูแหละมันมีเหตุที่จะรอการลงโทษไหม

เป็นตอนทีนี้ที่บอกว่าระนาบเดียวกันเนี่ย
ตาต้าก็ยิงตาต้าก็มีปืน
อาจจะเบากว่าด้วยซ้ำไปตาต้ามอง

ในกรณีของคุณตาต้าที่เขารับสารภาพ
อย่างที่อาจารย์บอกว่าถ้ารับสารภาพก็ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์แล้ว

แล้วเราไม่กลัวเหรอคะว่าคนรับสารภาพจะเช่น
รับจ้างเข้ามาเหมือนคดีครูจอมทรัพย์
รับจ้างเขามาถูกหลอกมา

ถ้าเป็นอัตราโทษคดีอุกชะกันเนี่ย
อายการต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าใช่คนนี้นะ

แต่ถ้าโทษขั้นต่ำเนี่ยศาลก็ไม่เสียเวลาในการ
เหมือนเล่นการพนันเล่นการพนันจับไปถึงศาล
สารถามว่าเล่นไหมเล่นเล่นลงโทษเลยจบ

แต่ถ้าสมมุติคดีที่เขาดูที่โทษใช่ไหมคะ?

ถ้าโทษเยอะกว่านี้แล้วมีคน

ยกตัวอย่างคดีที่เกิดสองวันเนี่ยนะ
คดีฆ่าพยาบาลวิชาชีพเนี่ยนะ
เขารับสารภาพเขาฆ่าเขาทะเลาะเขาแทงคอจน

การก็ต้องนำสืบพยานให้เห็น

การแทงแทงอย่างนี้สภาพเป็นอย่างนี้
วีดีโอเป็นต้องพิสูจน์สาร

คืออย่างเจ็ดปีนี่เรียกไม่เยอะเหรออาจารย์

แต่นี่เขาซ้ำมาให้เรียบร้อยแล้วว่า

แล้วก็รวมมาให้แล้ว

กระทงที่หนึ่งกระทงที่สองกระทงที่สาม

อืมเพราะว่าตามข่าวเนี่ยคือตาต้าให้การรับสารภาพทุกทุกข้อกล่าวหา

ที่มีเงื่อนไขว่าทำไมศาลไม่รอ
เพราะน่าจะทุกกระทงเนี่ยรับแล้วเนี่ย
น่าจะไม่เกินสามปีแล้วสารรอได้

เพราะทรัพยากรเหล่านี้เป็นทรัพย์ที่หายาก

สารก็วางบรรทัศน์ในการกำหนดโทษ
เราจำได้ไหมที่โคราชก็ลง

ค่ะ ใช่ไหมเห็นไหมเพราะฉะนั้น
เกี่ยวกับทรัพยากรตอนทรัพยากรธรรมชาติโดยเฉพาะสัตว์ป่า
พักหลังเนี่ยสารลงโทษหนักขึ้น
มันมีไม่ใช่มูลค่ามันมีคุณค่า
ใช่ไหมแค่ไหนระบบนิเวศ
ใช่เป็นทรัพยากรที่ต้องเขามองแค่นั้นแหละ
อาจารย์แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยในคดีหมีขอเนี่ยนะคะ
ที่บอกว่ามีการเลื่อนอ่านคำ

คือคดีเดียวกันที่แบบมี
กำลังจะบอกว่าไม่จำเป็นต้องเสร็จพร้อมกัน ไม่

สารก็แยกคดีนี้มาตัดสิน
ส่วนอีกคดีอีกจำเลยอีกกลุ่มที่ปฏิเสธ
ก็แยกฟ้องไปแล้วนัดตรวจพยานหลักฐาน

ท่านจะปฏิเสธท่านจะสู้ไงก็เรื่องของท่าน
เดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาแล้วค่ะ

ตั้งแต่ตอนแรกเลยเนี่ยคือคนก็กังวลว่า เจ้าสัวเปรมชัยเนี่ยเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะแล้วก็ มีสตุ้งสตางค์ กังวลไปแบบนั้นอืม ที่จริงที่จริง
ก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะ คือหลุดอาจจะไม่หลุดรอดอาจจะไม่รอดแต่เบาหรือรอลงอาญาได้ไหมสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะมันมีข่าวลือออกมานะคะคือวันที่สิบเก้ามีนาคมนี้จะอ่านคำพิพากษาแล้วนะคะ
ซึ่งแปลว่าณวันนี้ที่เราคุยกันอยู่หรือว่าวันสองวันที่ผ่านมาที่มันมีข่าวเนี่ย ครับ สัปดาห์ที่แล้ว
สารท่านน่าจะตัดสินยังคะ คือคดีเนี้ยมันสืบพยานจบถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยยี่สิบหกธันวา อ่า
และท่านผู้พิพากษาศาลชั้นต้นเนี่ยท่านก็นัดฟังคำพิพากษาวันที่สิบเก้า
โดยร่างคำพิพากษาเสร็จแล้วโดยระบบของศาลนะครับเนื่องจากเป็นคดีที่ประชาชนสนใจ
และเป็นคดีกระทบกระเทือนต่อทรัพยากรธรรมชาติท่านผู้พิพากษาเจ้าของสำนวนหรือท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาล
เขาจะส่งสำนวนไปให้อธิบดีผู้สาภาค ตรวจอีกครั้งหนึ่ง
แต่ต้องไม่ลืมว่าจริงๆคดีนี้ตั้งแต่ต้นเลยศาลให้ความสำคัญโดยให้ท่านรองอธิบดีผู้พิพากษาภาคเจ็ดมานั่งร่วมพิจารณา
อันนี้ขั้นตอนปกติขั้นตอนปกติครับ

ซึ่งหมายความว่าในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์
หรือช่วงยิ่งข่าวแรงช่วงวันสองวันนี้เนี่ย
เท่ากับว่าจริงแล้วคำพิพากษาต้องตัดสินแล้ว

ผมเชื่อว่าสารพิพากษาตัดสินเรียบร้อยแล้ว

แล้วตอนนี้มันน่าจะส่งกลับมาอยู่ที่ทองผาภูมิแล้วล่ะ

อาจารย์ความกังวลมีเยอะ
ถ้าสมมุติเราลากมาจากเมื่อสักครู่นี้นะคะ

คือในข้อหาเดียวกันบางคนตัดสินแล้ว
ก็เพราะว่าเขาเขาเสร็จของเขาแล้วเพราะเขา สารภาพ เสร็จเขารับ สารภาพ
แต่บางคนที่อยู่ในข้อหาเดียวกันเนี่ยอาจจะยังไม่เสร็จก็ได้ใช่ไหม

ได้สารก็พิจารณาซึ่งการพิจารณาของคดีที่ผู้ต้องหาจำเลยปฏิเสธ
ก็ต้องว่ากันไปอายการก็ต้องเอาพยานเข้ามา
แต่อายการไม่สามารถที่จะเอาคนที่รับสารภาพมาเบิกความได้
อ้างจำเลยเป็นพยานไม่ได้
ก็ต้องนำสืบกันไปทีนี้ถ้าถ้าถ้าพนักงานสอบสวนหรือคนที่ทำคดี
คุณศรีวราเนี่ยเขาทำคดีถ้าเขาทำคดีนี้แล้วสามารถยึดโยงให้เห็นว่า
คือที่จะถาม มันมันโยงมาคล้ายกับคดีเสือดำนะคะว่า
ถ้าคนใดคนหนึ่งถูกพิสูจน์ว่าผิดที่เหลือเป็นไปได้เหรอ
ที่จะไม่ไม่รู้ไม่เห็น ไม่ร่วมเลยจริง แม้ว่าคดีจะยังไม่จบนะอาจารย์ อ่าเข้าใจ คือคือ ครับครับ
คือต้องเข้าใจนิดนึงว่าแนวของการร่วมการกระทำความผิดเนี่ย
ไม่ใช่ว่าทุกคนต้องกระทำแบบเดียวกัน เช่นสี่คนวางแผน
จะไปฆ่าคนสักหนึ่งคนแต่คนคนหนึ่งมีอาวุธปืนอีกสามคนไม่มี
ก็ใช่ว่าสามคนนั้นจะถูกยกฟ้องนะ ร่วมกันคือตั้งใจ
ร่วมกันต้องเข้าใจภาษากฎหมายร่วมกันมีเจตนา
คือร่วมกันไปจะไปล่าสมมุตินะสมมุติกว้างนะไม่ได้ลงในคดี
ร่วมกันไปจะตั้งใจล่าวิธีวิธีดูว่าร่วมร่วมยังไง
อาวุธเตรียมการการตระเตรียมการเดินทางอันนี้ตัวอย่างอันที่หนึ่ง
แล้วคนหนึ่งยิงอีกสามคนก็โดนด้วย เพราะเขาไม่ได้ดูว่า
ไม่ใช่คนหนึ่งถือปากกระบอกอีกคนถือพานท้าย
คนนั้นนี่นกคงไกลปืนไอ้นั่นไอ้นั่นไม่ใช่นั่นชาวบ้านคิดเอา
อาจารย์แต่ว่าอันนี้ขอคุยกลัวกันไปนะคะทั้งหมีขอและเสือดำเนี่ย
ถ้าคนใดคนหนึ่งทำหรือตั้งใจจะทำแล้วก็ลงมือทำไปแล้ว
ก็แล้วแต่เนี่ยแต่คนในคณะไม่ว่าจะเป็นคณะใหญ่หรือคณะย่อมเนี่ยนะคะ

มันหลายอย่างคือจริงแล้วเนี่ยจอมขวัญถามก็ดีละ
จริงแล้วมันต้องดูว่า เขาเข้าไปเพื่อเจตนาอะไร
ทั้งกลุ่มเนี่ยเข้าไปเพื่อเจตนาอะไร อ่านตรงนี้ก่อนอ่านตรงนี้ก่อน
ถ้าเราอธิบายเข้าไปเพื่อเจตนาอะไรหนึ่งละเราได้แนวแนวพื้นฐาน
แต่อันนั้นก็แค่ก็แค่เป็นเจตนาที่ยังไม่ได้แสดงออกโดยตรง

ประเด็นที่สองเมื่อเข้าไปแล้วเห็นสมมุตินะ
คดีนี้ผมไม่รู้ว่าข้อที่จริงก็เห็น
แล้ว คนหนึ่งก็หยิบปืนขึ้นมา ต่อหน้าอีกสามคน
ไม่มีใครพูดอะไรเลย และยิ่งเป็นหัวหน้าคณะไม่ห้ามอะไรเลย
คำถามนั้นก็คือว่าในภาษากฎหมายเขาจะอธิบายว่าอะไร
เจตนาหรือไม่เจตนา ใช่ไหม
อันนี้ จะบอกว่าโดนไม่โดนในคำว่าร่วมกันเนี่ย
ขึ้นอยู่ในสำนวนล้วนเลยใช่ไหมอาจารย์
ว่าเบิกความแบบไหน
คือเพราะว่าการสู้คดีในลักษณะแบบนี้
อาจารย์ถ้าที่ฉันตั้งข้อสังเกตผิดบอกนะคะ
คือถ้าถ้าสู้คดีเป็นแล้วหาช่องเก่ง
ก็อาจจะจะเรียกว่าหลุดหรือเรียกว่าเบา

ผมเข้าไปแล้วก็จอดรถปวดปัสสาวะ

แต่ถ้ากลับมาแล้วเห็นว่ามันมี
ถ้าเห็นว่ามันมีสัตว์อยู่

ไก่หลังเทาไก่หลังขาว

หรือว่ารู้ เห็นตั้งแต่ล่านี่คะ ก็

ผมมองในภาพรวมไงมองในภาพคืออธิ
บายให้ฟังว่าการพิจารณาพยานหลักฐานเขาดูทั้งหมด นะดูทั้งหมดโอเคเป็นยังไงปืนปืนของใครลักษณะเข้ามา
ทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่คุณวิเชียรเขา อืมปัญหาเนี่ยหัวหน้าวิเชียรเบิกความอย่างไร หัวหน้าวิเชียรนะนะ
ละเอียดขนาดไหน คดีเดี๋ยวนี้มันต้องละเอียดมาก
อาจารย์ เดี๋ยวนะคะเอาทีละประเด็นนะตกลงที่บอกว่าไม่สั่งฟ้องอันนี้ไม่ใช่แล้ว
เพราะว่าพิจารณาเสร็จแล้ว คือสรุปสรุปกันไปแล้ว
คืออันนี้ที่ที่สั่งไม่ฟ้องตอนนั้นท่านอธิบดีผู้อธิบดีอัยการภาคเจ็ด
ซึ่งตอนนี้ท่านเป็นรองอายการสุดท่านสมศรีท่านก็พิจารณาไปตามเนื้อหาคดี
บางข้อหามันซ้ำซ้อนบางข้อหามันไม่ใช่นะครับ
หรือบางข้อหามีแต่ขวาฐานความผิดแต่ไม่มีอัตราโทษ
อายการเขาฟ้องเขาฟ้องเพื่อการลงโทษ
ไม่กี่วันมานี้เนี่ยนะคะก็มีกระแสข่าวว่าอายการสั่งไม่ฟ้อง
ต้องแยกกันมันมีข่าวตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
สั่งไม่ฟ้องจบไปหมดแล้ว

แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยคดีนี้เนี่ย

พิพากษารออ่าน รอรอดูผล

แต่ทีนี้มันมีบางข้อกล่าวหา
ที่คุยตั้งแต่ตอนแรกว่าเอ๊ะทำไมข้อกล่าวหา
อันนั้นไม่ใส่อันนี้ไม่เขียน

ครับ ไอ้ตรงเนี้ยอาจารย์ขอขอ ขออธิบาย
บางข้อหาผมจำไม่ได้นะบางข้อหาไม่มีโทษ

อาจารย์ข้อหาแบบไหนผิดแต่ไม่มีโทษคะ

สามสิบสาม พรบ ไม่ไม่โดยหลักการก็ได้อาจารย์

ออกมาผิดหลงลืม

สามีภรรยาที่ชอบด้วยกฎหมายนะ
ลักทรัพย์กันในศาลไม่ลงโทษ

เพราะฉะนั้นถ้าสามีรักทรัพย์ภรรยาที่ชอบโดยกฎหมาย

ยกตัวอย่างแต่ทีนี้ขอย้อนกลับมา

สมมุตินะคะความเข้าใจของคนที่ไม่ได้เรียนกฎหมายนะคะ
อันนั้นคำอธิบายหนึ่งส่วนอีกคำอธิบายหนึ่งมันเป็นอย่างนี้ถูกไหม
คือบางข้อกล่าวหาไม่ใส่ไม่เป็นไรเพราะข้อกล่าวหาหลัก มันครอบคลุมอยู่แล้ว
เหมือนกับที่อาจารย์เคยสอนหรือเปล่าคือถ้ามันมีข้อเก่าหาหลายหลายข้อเก่าหาไอ้
อันที่มันใหญ่ที่สุดมันยังอยู่เนี่ยยังไงเวลาลงโทษต่อให้ผิดทั้งหมดเนี่ยมันจะลงโทษที่อันบนสุด
บางทีมันซ้ำซ้อนความผิดกรรมเดียวแต่ผิดกฎหมายในบทถูกกรรมเดียวแต่ผิดกฎหมายหลายบท
เหมือนผมกระโดดเข้าไปในบ้านเขาแล้วไปรักทรัพย์ ศาลก็จะไม่ลงโทษข้อหาบุกรุก
แต่จะลงโทษข้อหารักทรัพย์ในเคหสถาน เพราะฉะนั้นข้อกล่าวหาที่รุนแรงที่สุดของอันนี้คือร่วมกันล่า
ร่วมกันล่า ข้อกล่าวหานี้ถ้ายังอยู่ไม่ต้องกลัวว่าแบบอันอันอื่นที่ยิบย่อยมันจะมีผล
เพราะเขาตัดสินถ้าผิดที่ล่าล่าจะใหญ่สุดจะจะไปลงโทษอันของล่าใช่ไหม
ทั้งล่าทั้งเข้ามันก็มีมันมีสองอันเรื่องของการล่ากับเรื่องของการมีไว้ในความครอบครองซึ่งซากสัตว์
อาจารย์ขอนิดเดียวขอนิดเดียววันนี้ขออนุญาตนะครับคุณผู้ชมขอไม่ลงรายละเอียดตรงนี้
แต่คนอยากจะทราบว่า โดยสถานะของเจ้าสัวอ่า คือสมมุตินะอันนี้สมมุติล้วนๆนะคะสมมุติ ตัดสินผิดมัน เข้าลักษณะ เอ่อมีลักษณะพิจารณาแบบไหนที่ให้เบาหรือ รอ หรือ ครับครับ อืม อืม เอาอย่างนี้อย่างนี้ในการลงโทษของศาลนะศาลจะดูเมื่อกี้ผมพูดไปตอนแรกไงศาลจะลงดูสภาพแวดล้อมของคนทั้งหมดสถานะอาชีพอาชีวะการศึกษาการสิ่งแวดล้อมศาลก็จะดู
ว่าถ้าเป็นเจ้าพนักงานกระทำความผิดไปรีดไปไถตำรวจโดยเฉพาะตำรวจโทษจะหนักกว่าชาวบ้านเห็นไหม

คนคนนี้ทำความดีกันมาตลอดไม่เคยผิดพลาดเลย
ฐานะที่คุณจอมขวัญถามเนี่ยมันเกี่ยวมันเกี่ยวกับการลงโทษแต่เพียงแต่ว่าจะเอาไปใช้แบบไหน

แต่คนนี้ทำความผิดมาตลอดหรือรู้เหมือนคดีที่ถามคดีแรก
คดีครูจอมทรัพย์เป็นถึงครูทำไมต้องโกหกทำไมต้องสร้าง
สารต้องมองอย่างนี้มองสถานะเป็นเฉพาะตัว
อย่างสมมุติอันที่ถามเนี่ยสมมุติถ้าท่านเปรมชัยผิดก็
สารก็อาจจะมองเคยทำประโยชน์แก่ประเทศชาติไหมเคย
ลดโทษไหมเคยบริจาคเขามาประกอบหมดนะครับ
แต่ว่าการประกอบเนี่ยไม่ใช่สารรู้เองนะ
จำเลยต้องนำเสนอถ้าจำเลยไม่นำเสนอสารไม่รับรู้
ซึ่งเวลาสู้คดีต้องนำเสนออยู่แล้วถูกไหม

ส่วนใหญ่เขาจะเผื่อเห็นไหมมีเคยทำมีเขาเผื่อ
ส่วนคนที่สมมุติว่าสมมุติว่าคนที่เป็นเป็นแม่บ้าน
เห็นไหมสมมุติถ้าแม่บ้านและสารลงว่าผิด
สารอาจจะลงเบากว่าชาวบ้านเพราะเพราะเป็นแค่ลูกจ้างตามเข้าไป
อาจจะรู้แต่ไม่ใช่มีเจตนาโดยตรง
นี่คือต้องดูการลงโทษคนต้องพิจารณาเป็นรายบุคคล
คือคำถามดิฉันเนี่ยคำถามตรงใจคุณผู้ชมค่ะแต่ว่า ไม่ คือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะล่วงเดี๋ยวจะล่วงเกินอำนาจไป
คือเอางี้อาจารย์คืออย่างกรณีเจ้าสัวเปรมชัย
อย่างถ้าสมมุติทนายจะสู้ให้ก็จะต้องบอกว่าได้ทำประโยชน์อะไร

มันควรจะต้องสู้เขาใช้อยู่แล้วถูกไหม
ผิดหรือถูกเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะแต่อันนี้เผื่อไว้ก่อน
อันนี้ทรงทรงคือเป็นใครก็สู้แบบนี้
แต่นี่คำถามสมมุติว่า ข้อหาล่าสมมุตินะคะว่าผิด
กับสิ่งที่ทนายเนี่ยจะใช้มาสู้ให้สถานะเนี่ย

คือคือยากครับเพราะว่าสังคมก็จับตาดูเหมือนกัน
วันนี้เราก็ต้องยอมรับว่าศาลเองเนี่ยไม่ใช่ไม่ถูกกดดัน
กดดันเหมือนกันในหลายเรื่องใช่ไหม
เอ้ยหมีขอลงเอ้ยไอ้หมีควายลง
อันนี้ไม่ลงเอ้าสมมุตินะสมมุติ ค่ะค่ะ
มันก็ต้องตอบคำถามแต่ผมว่าศาลเขานิ่งเรื่อง
สารเขานี่เขาพิจารณาไปตามพยานหลักฐาน
แล้วก็ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยคือเราไม่รู้ว่าตอนสู้กันอย่างละเอียดในศาล
เป็นยังไงเราไม่ ใช้ข้อต่อสู้แบบไหนใช้เหลี่ยมไหน
ความเก่งชะกาดของทั้งฝ่ายโจทย์นะคะคือรัฐนี่แหละ
ความหมายก็คือทางรัฐนี่แหละกับทางจำเลยเนี่ยนะคะ
ของอายการคงไปตามที่วิเชียนพูดตามที่ชัยวัดทำตามที่พนักงานสอบสวน

ไม่รู้สิผมผมยังเชื่อว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
รอดู รอฟังอย่างเดียวล้วนๆไม่มีใครทราบค่ะคุณผู้ชม

เพราะว่าถ้าวันที่สิบเก้าเนี่ยอย่าทำงานการเมืองนะ

วันนี้ขอบคุณอาจารย์ปรเมฆค่ะไม่ได้พบกันนาน

คุณผู้ชมเดี๋ยวรอฟังนะคะไม่ว่าจะวิภาควิจารณ์กันอย่างไรหรือ
กังวลอย่างไรก็แล้วแต่สุดท้ายเนี่ยคำพิพากษาก็จะอ่านให้ฟังกันวันที่ สิบเก้า
เดี๋ยวว่ากันอีกทีว่าเราเข้าใจไม่เข้าใจเห็นอย่างไรบ้างนะคะ